สำหรับพี่อ๊อฟปองศักดิ์นะคะคนนี้เนี่ยทั้งโสดทั้งแซ่บเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะโสดมาได้เกือบปีแล้วนะคะคุณผู้ชม
ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วเจ้าตัวก็มีบ่นบ้างนะคะ
บอกว่าโหอยากให้มีคนมาทำให้กระชุ่มกระชวยหัวใจสักทีนึง
พี่อ๊อฟเนี่ยเขาประกาศเอาไว้ตรงนี้เลยว่ากายเนี่ยพร้อมแล้ว
ใจเนี่ยก็พร้อมแล้วผมก็ยิ่งพร้อมไปใหญ่นะคะ
ย้อมสีผมแซ่บมารอรับรักใหม่แล้วเออช่างเป็นคนที่อินเทรนด์จริงนะคะ
คือต้องบอกว่าสีผมช่วงนี้เนี่ยนางเอกตัวแม่เขาฮิตทำกันมากนะ
ซึ่งพี่อ๊อฟเองก็ขอตามเทรนด์กับเขานิดนึงด้วยเหมือนกันแต่ว่า
กลับมากลับมาที่เรื่องความรักกันก่อนนะคะเจ้าตัวยอมรับเปิดใจ
หนุ่มคนไหนโสดโปรดจีบด้วยค่ะ
ไม่มี อยากมีคือตอนนี้คือเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดอีกจนแห้งแล้วเนี่ย
แห้งลมพัดหมดแล้วเนี่ยใจพร้อมกายพร้อมจริงอยากจะได้ตั้งแต่ปลายปีนี้
จิ๋วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลายคนก็ถามแล้วว่าเออ นั่นน่ะ แต่ว่า ใครล่ะใคร ที่เป็นคนถ่ายรูปเซ็กซี่แบบนี้ให้เจ้าตัว ซึ่งพี่ออฟเองยืนยันนะคะว่า Underwear แหละของผู้ชายบิกินี่ เออ เออค่ะ
เป็นเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันนี่แหละค่ะ จริงๆแล้วว่า